เรื่องนี้ค่ะผัวเมียทะเลาะกัน
พอทะเลาะกันกับเมียแล้วฝั่งผัวเนี่ยเอาลูกสองขวบหนีเข้าป่าไป
ฝั่งพ่อผัวก็ด่าลูกสะพ้ายวันไม่ทำงานทำการอะไรเลย
คุณผู้ชมเรื่องนี้ตำรวจก็เข้าไปพยายามที่จะไปช่วยเคลียร์ตำรวจ
ภูทรทุ่งใหญ่ค่ะที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็นำกำลังนำกู้ภัยลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้อ่าที่อุ้มอยู่นั่นน่ะคือเด็กสองขวบนะ
เอากลับมาถึงที่บ้านแล้วเหรอกลับมาแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้คือมีคนแจ้งว่าผู้ชายคนนี้ที่เขาเป็นผัวเนี่ยนะ
เสพยาแล้วทะเลาะกับเมียแล้วก็เอาตัวลูกเนี่ย
พาหนีเข้าป่าเพื่อนบ้านก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์
ไปเอาตัวกลับมาแล้วก็มาให้มาอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงนะเจอผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสี่ปี
อุ้มลูกสาวสองขวบอยู่ก็ยืนอยู่หน้าประตูบ้าน
แล้วก็ส่งเสียงเอะอะโวยวายอีกคนนึงที่โวยวายไม่แพ้กันเลย
ก็คือพ่อพ่อของผู้ก่อเหตุนั่นแหละค่ะ
เป็นเจ้าของบ้านเขาไม่พอใจเนี่ยพ่อผัวคนนี้นะ
ไม่พอใจตำรวจด้วยโอ๊ยจะมาทำไมที่บ้าน
ทำเป็นเรื่องใหญ่โตไปได้แล้วก็ด่าลูกสะพ้าย
ด่าหนักกว่าเดิมเลยคราวนี้ธรรมดาด่าลูกสะพ้ายอยู่แล้ว
ใช่แล้วคราวนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอูดูสิดูสิ
นี่ต้องต้องล็อกตัวขนาดนี้เลยนะคะ

สามสี่คน เอาจริงดอมพ่อผัวด่าไม่หยุดจริง
บอกลูกสะพ้ายนะเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมทำการทำงานเลยอะ
ทำให้ตัวผมเนี่ยต้องดูแลต้องจัดการทุกอย่างภายในบ้าน
ทีนี้เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเกลี้ยกล่อม
แล้วก็ช่วยกันนำตัวเด็กออกมา
ซึ่งเอาตัวเด็กมาเพื่ออะไร
จะเอาตัวเด็กสองขวบไปให้แม่เด็กดูแล
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องคุมตัวพ่อผัวนี่แหละ
ใส่กุญแจมือเลยนะให้สงบสติอารมณ์
เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็โวยวายค่ะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่คุมตัวใส่กุญแจมือได้
แล้วตัวลูกชายเอาไปตรวจฉี่ด้วย
พอไปตรวจฉี่อ้าวก็ปรากฏว่าฉี่ม่วง ทีนี้ก็พาขึ้นรถตำรวจเอาไปสอบต่อที่โรงพักนะคะทีนี้ฟังฝั่งเมียบ้าง เมียเล่าให้ฟังว่าผัวเธอเป็นยังไง โอ้อ่าอ่า อืม
จะพาลูกกลับบ้านแล้วผัวเนี่ยก็เสพยาอยู่แล้ว

แล้วก็เอาตัวลูกไปเลยลองฟังเสียงเมียหน่อยค่ะ
ป่าเดินเรื่อยๆแล้วเขาก็ที่มือแล้วก็เอาลูก แล้วก็จัดโทรศัพท์ซึ่งในนี้ก็เขาเดินไปบ้านปลาข้างใน
ครับ ซึ่งอันนั้นพอเขาเห็นบ่อท่ามาเขาก็เลยพาลูกวิ่ง

ป่าเหรอ ค่ะ แล้วทะเลาะทะเลาะกันเรื่องอะไร

นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นนะคะ
กับฝั่งผัวก็คือเรื่องของเสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมาย

พ่อผัวก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าปล่อยตัวไปแล้วนะคะ